เรื่องของน้องสมาร์ทวัยห้าเดือน
คือคุณพ่อคุณแม่น้องสมาร์ทเป็นครูเป็นอาจารย์

แต่ปรากฏว่าน้องมีอาการชักเกร็ง
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น
แล้วสรุปมาจากอะไรกันแน่
ข่าวนี้เราก็นำเสนอต่อเนื่องนะคะ
คุณแม่ธิดารัฐที่เป็นอาจารย์คณะครุศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒนรำภัยพันนีที่จันทบุรี
กับคุณพ่อนัทธพงศ์ข้าราชการครูที่ฉะเชิงเซา
ก็ไปร้องทุกข์มูลนิธิปวีนาตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหา
เพราะว่าลูกห้าเดือนมีอาการเลือดข้างในสมอง
ที่บ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าเอาลูกไปฝากเลี้ยง
ขอใช้เรียกว่ายายดานามสมมุติอายุหกสิบปีแล้วกัน
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยยายดาโทรมาบอกครอบครัว

เพราะว่าน้องเขามีอาการคือเหมือนกับชักเกรงตาเหมือลอย

แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ทางผอโรงพยาบาลพระปกเกล้า
คือนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติ

คือเขาก็วินิจฉัยบอกว่าอาการน้องสมาร์ทตรวจแล้ว
มีเลือดบริเวณรอบสมองแล้วก็ข้างในสมองด้วย
หมอบอกนะมีทั้งเลือดเก่าแล้วก็เลือดใหม่ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งสาเหตุหลักที่มันทำให้เกิดเลือดคั่งเนี่ย
หมอบอกว่าเกิดจากการโดนเขย่าตัวอย่างแรง
แล้วในช่องกระโหลกศีรษะของเด็กหรือเวลาโดนเขย่าตัวอย่างรุนแรง
หรือน้องอาจจะไปโดนกระทบกระเทือนในพื้นที่นุ่ม
อย่างเช่นอะไรบ้างเอาหมอนมามา
คือกระทบกับหัวกระทบกับหมอนหัวกระทบกับที่นอนแบบนี้

แต่ทีนี้ต้นต่อสาเหตุเนี่ยมันจะเกิดจากการทำร้ายหรือเขย่าตัวหรือเปล่าอย่างนี้
หมอบอกว่าจะต้องดูการทำงานของตำรวจด้วย
ให้ตำรวจไปสืบสวนไปขยายผลต่อ
แต่นักข่าวก็ถามอาการน้องเป็นยังไงบ้าง

เพราะก่อนหน้านี้ชักเป็นยี่สิบครั้งเลยนะคะ
ตอนนี้ไม่พบอาการชักแล้วคออ่อน
คออ่อนก็ไม่มีอาการตาลอยก็ไม่มี
พ่อแม่สามารถพาน้องกลับบ้านได้
ทีนี้พ่อของน้องสมาร์ทนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมา
คือพี่เลี้ยงยายดาโทรมาบอกว่าลูกตาเหม่อลอยคออ่อน
ทีนี้ก็รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาล
อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าคุณพ่อของน้องสมาร์ท
เขาเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ว่ายังไงและยังห่วงอะไรลูกบ้างค่ะ
ก็คือน้องไม่สามารถที่จะแบบอยู่แล้วเลือดออกเองได้อะไรอย่างนี้
ประเด็นก็เหลืออยู่อันเดียวเลยคือโดนเขย่า
เพราะเขย่าเนี่ยเลือดจะออกจากข้างในแล้วไม่มีรอยข้างนอก
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากโรคที่ตัวเขาเป็น
ไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยมีการรักษาอะไรเลย
เป็นปัญหาแล้วก็กังวลก็คือสมอง
คือเลือดที่ออกในสมองกับ เพิ่งเจอล่าสุด
ก็คือมีเลือดที่ออกที่จอประสาทตาด้วย
ไม่ถึงกับบอดแต่ก็ไม่ได้แบบกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน

อาจจะมีแผลเป็นอยู่ในจอประสาทตา
ก็อาจจะทำให้แบบมองไม่ชัดอะไรอย่างนี้ครับ
คุณผู้ชมทีนี้ตอนนี้เนี่ยหมอบอกว่าเดี๋ยวจะนัดสแกนสมองน้องสมาร์ทเดือนละครั้ง
ดูซิว่าเลือดออกมันลดลงไหม
เราก็อยากถามเหมือนกันนะว่ายายดาพี่เลี้ยงเนี่ยมาเยี่ยมน้องหรือเปล่า
คือคุณพ่อบอกว่ามาเยี่ยมแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันถึงเรื่องนี้
แต่พอเป็นข่าวปั๊บเนี่ยบ้านปิดเงียบเลยค่ะ
แล้วปฏิเสธการให้ข่าวกับสื่อด้วย
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพยายามถามโทรศัพท์ไปถาม
เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะบอกอะไรกับเราบ้างค่ะ
ขอให้น้องสมาแบบว่าเออแข็งแรงหายไวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงดีกว่า คือเอาจริงๆตอนนี้ยายดาก็ยังปฏิเสธเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่นะคะ

ผู้กำกับสพเมืองจันทบุรีบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐาน

จะเอามาประกอบกับผลการสอบปากคำ
ฝากฝั่งครอบครัวของน้องสมาร์ทแล้วก็พี่เลี้ยงอย่างยายดาด้วย
ต้องเชิญตัวพี่เลี้ยงมาสอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพื่อให้การทำคดีนี้รัดกลุ่มแล้วก็รอบครอบขึ้นค่ะ